เลยว่าสำหรับคนโสด

ไม่มีทางค่ะโสดแล้วคือสวย

เริ่มกันที่ประเดิมซุปตาตัวแม่ของวงการค่ะ

ประกาศมาเลยว่าโสดมาตั้งแต่ต้นปี
ความสวยความปังที่เป็นทุนเดิม

เฉิดฉายมากขึ้นโนแคโนสน

เรียกได้ว่าสี่สิบสี่กรัฐโสดชัดจัด

ไม่ธรรมดาแฟนคลับเนี่ยตามกรี๊ดกันลั่นห้าง

เอาเป็นว่านุ่มคนไหนอยากจะมาดูแลหัวใจซุปตาสาวคนนี้

รีบยื่นใบสมัครเข้ามารัวนะคะ

แต่ว่าส่วนแม่จะพิจารณาไหมอีก

แป๊บหนึ่งนะคะเอาคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนตัวมัมอีกคนของวงการที่บันเทิงนะคะ

อายุอนามเหรอคะคือไม่บอกก็คือไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้
มัมพลอยสี่สิบเอ็ดแล้วนะ

จ๊ะมัมพลอยพูดได้เต็มปากเต็มคำค่ะว่าความเซ็กซี่ของมัมพลอยเนี่ย
ทำเอาอากาศมันร้อนระอุไม่น้อยเลยอากาศมันร้อนยิ่งร้อนขึ้นไปอีกอะ
ทำคอนเทนต์แต่ละครั้งโอ้โหเป็นที่จับตามองบ้างนะคะ
ยิ่งลุคปัจจุบันนาวคุณผู้ชมตอนนี้

ผมสั้นกระชากวัยสุดนะคะ
บวกกับเรื่องเนี่ยสวดทรงองค์เอว
แม่เขาดูแลตัวเองอย่างดี
ปั๊วปังไปแบบทะเลก็ใส่บิกินี่แบบมาสินะคะ
และข่าวลือว่าโสดนะคะแต่ไม่รู้ว่าโสดจริงหรือเปล่านะ

มักจะถูกจับจิ้นกับคนนั้นทีคนนี้ที
ต้องรอลุ้นสถานะหัวใจของมัมพลอยไปเรื่อยนะคะ
ล่าสุดก็มีแบบว่าจับจิ้นกับหนุ่มรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

คนสวยโสดได้ไม่นานหรอกว่าแม้
อะปิดท้ายกันที่ตัวมัมคนโสดค่ะ

คือหุ่นดีมากมีลูกตั้งสามคนแล้ว
แต่ว่ายังเซ็กซี่เกินต้านค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมดูเอานะแม่พอลล่าเขาสลัดผ้าใส่ชุดว่ายน้ำ

และด้วยความที่เป็นคนยิ้มเก่งยิ้มแล้วโลกสดใส
มัมพอลล่าก็แจกความสดใสกับความแซ่บไปพร้อมกันเลยค่ะ
เห็นแล้วมันเพลินตาเจริญใจดีนะคุณ
เห็นไหมแต่ละคนแต่ละนางต้องยก
และเซ็กซี่แบบไม่ต้องงอให้ใครรัก
เพราะรักตัวเองแบบเต็มหัวใจไปเลยจ้า

เราต้องเริ่มหัดรักตัวเราเองก่อน

น่ารักมากเลยคุณผู้ชมค่ะ